พาคุณผู้ชมไปในท้องที่โรงพักเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
คือตำรวจจากโรงพักนี้เขาตั้งใจไปขอกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำดู
เพราะว่าต้องการที่จะไปหาเบาะแสของโจรที่ขโมยควายไป
แต่ปรากฏว่าไม่เจอนะคะเบาะแสที่ว่าเนี่ยไปเจอเรื่องลักษณะคือเป็นเรื่องของความเชื่อ
เพราะว่าจู่เก้าอี้ที่วางอยู่หน้าร้านขายของชำเลื่อนเองทั้งที่ไม่มีแรงลม
ทั้งที่ไม่มีคนแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ เนี่ย

มันเลื่อนฟึ้งนี่เลยเหรอ ใช่อยู่ก็เคลื่อนเองนะคะ
โอ้โหมันเลื่อนแบบ ไอ้ขาวขาวนี่นะ เลื่อนแรง ใช่ค่ะ
มันเลื่อนหรือเปล่าคุณโรสลิน เออเนี่ยพยายามที่จะ ดูนะท่านผู้ชมช่วยกันดูนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ ปุ๊บไปอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือคลิปจากต้นทางเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
อ่าซึ่งถ้าถ้าจะเลื่อนมันอาจจะต้องแหมอันนี้มันเหมือนปุ๊บ
เหมือนมีใครกระชากมา เออ เออเหมือนกระโดดวึ้งไปเลย เออ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคลิปทั่วไปนะคะที่แบบลักษณะตัดต่อได้เนี่ย
ก็อาจจะมองว่าเป็นคลิปตัดต่อแต่ว่าเจ้าของร้านขายของชำกับตำรวจที่เขาเห็นพร้อมกัน
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นต้นฉบับเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของตาวัยเจ็ดสิบสามปีแล้วลุงวัยหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านที่เป็นลูกค้ามานั่งกงเหล้าประจำ
เสียชีวิตไปเมื่อสองเดือนก่อนนะคะอาจจะเป็นเรื่องของวิญญาณค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุการณ์แปลกประหลาดแบบนี้
ก็เป็นเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกกันนะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรียรำค่ะ
พิสูจน์กันหน่อยว่าเอ๊ะเก้าอี้หน้าร้านขายของชำเนี่ย
สี่สิบสอง ปีท่านนี้เป็นเจ้าของร้าน คุณอนงค่ะ เปิดคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดให้นักข่าวของเราดู
เป็นคลิปภาพค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะสักประมาณเที่ยงคืน
จะเห็นว่าเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ที่โต๊ะหน้าร้านเนี่ยเคลื่อนที่เอง
น้ำที่ตั้งอยู่บนโต๊ะก็หายไปทั้งที่ไม่มีคนอยู่แถวนั้น
หรือว่าแม้แต่ลมพัดก็ไม่มีค่ะ
คุณอนงเล่าต่อบอกว่าวันที่ไปเจอคลิปนี้ว่าเป็นแบบนี้
ก็คือ สิบห้า ธันวาคม แต่ว่าคลิปต้นฉบับจริงๆมันเกิดขึ้นคือเที่ยงคืนของ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
แต่ว่าวันที่สิบห้าธันวาคมเนี่ยคือตำรวจชุดสืบสวนจากโรงพักเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
เขามาขอดูภาพกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้ายที่ไปก่อเหตุขโมยควายของคนในพื้นที่
ในชุมชนอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ
เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ย ตั้งอยู่ติดกับถนน
คนร้ายอาจจะขับรถผ่านบริเวณนี้นะคะ
ตำรวจเขาก็เลยขอความร่วมมือมาเปิดกล้องวงจรปิดตัวนี้ให้ดูค่ะ
บอกว่า คิดว่าเป็น
ของลุงที่ว่ามา มานั่งกินเหล้าหรือมาอะไรไหม?

แล้วก็เหมือนจะมาแล้วทำไมร้านปิดอย่างนี้
เหมือนจะมาถอนเนอะ
เราถามคุณอนงย้ำหลายครั้งนะคะว่า
ลองเปิดดูคลิปซ้ำหลายครั้งหรือเปล่า
คุณอนงบอกว่าย้อนดูภาพหลายครั้งแน่
เพื่อความแน่ใจนะคะก็เห็นแบบนี้ทุกครั้งเหมือนเดิมเลย
ยืนยันนะคะว่าคลิปนี้ที่เราเห็นไม่ได้มีการตัดต่ออย่างแน่นอน
เพราะเจ้าหน้าที่ก็เป็นคนเปิดดูจากเครื่องบันทึกเอง
ซึ่งส่วนตัวคุณอนงเขาเชื่อว่า
น่าจะเกิดจากสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น
หรืออาจจะเป็นดวงวิญญาณของตะพรอายุเจ็ดสิบสามปี
แล้วก็ตาระเบียบอายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน
เพิ่งจะเสียชีวิตไปไล่เลี่ยกันนะคะประมาณสองเดือนที่แล้ว
ทั้งสองคนเป็นลูกค้าขาประจำที่ชอบมานั่งกงเหล้าอยู่ที่โต๊ะตรงนี้เป็นประจำค่ะ
แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ
แต่ว่าคุณอนงบอกว่าพอเห็นคลิปดังกล่าวแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งใจเลยค่ะว่าจะไปทำบุญตักบาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณตาทั้งสองท่าน
ที่เป็นลูกค้าแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าเจ้าของเขายืนยันแหละว่าเขาไม่ได้ตัดต่อ
แต่เขายืนยันว่าไม่มีการตัดต่อไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้น
หรือไม่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ก็คือ
กล้องวงจรปิดในการบันทึกเนี่ย มันบันทึกเป็นช่วงเวลาหรือเปล่า
ซึ่งจังหวะตรงนี้อาจจะมีคนไปเลื่อนเก้าอี้ไปแล้ว
หรือว่ามันเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ ค่ะ
แต่เจ้าของร้านเขายืนยันนะครับท่านผู้ชมครับว่า ไม่มีการตัดต่อ
นะฮะก็เอามาให้ท่านดู